ถ้าใครอยากให้สามีรักสามีหลงอยากจะให้ดูสาวคนนี้ค่ะ
พี่รถเมย์คนึงนิดของเรา
พิธีกรคนสวยจากรายการข่าวใส่ไข่นี่
วันก่อนออกงานเธอคุณแม่ลูกหนึ่ง
ออร่าขนาดนี้มาในชุดสีแดงเพลิงขนาดนี้
สะกดตามากพี่แจ๊กกะรีนไม่รอช้าเลยจ้ะ
ขอเปิดใจหน่อยถึงเคล็ดลับหุ่นเสียหุ่นปัง
อยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมเขายังสวยขนาดนี้
คือหลังจากที่คลอดลูกชายคนแรกน้องคิดเนี่ย
สาวรถเมย์ก็ขยันดูแลตัวเอง
คือรถเมย์บอกว่ามันอยู่ที่การเอาใจใส่ตัวเองนะ
อย่างเช่นเรื่องของอาหารการกินอย่างนี้
แล้วก็ตัวช่วยสำหรับสาวในเรื่องของการดูแลผิวพันธุ์
อยากสวยอยากเด้งก็ต้องดูแลตัวเอง
พี่รถเมย์บอกว่านอกจากจะดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายแล้ว
สุขภาพใจก็สำคัญนะเธอ
อย่างการเอาใจใส่สามีอย่างพี่บอยอย่างนี้
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนออกแนวโรแมนติกสักเท่าไหร่
แต่ก็คอยเอ่ยปากชมภรรยาว่าสวยอย่างนั้นสวยอย่างนี้อยู่เสมอ
แล้วพอถึงวันสำคัญสำคัญหรือโอกาสพิเศษ
บอยก็ไม่ลืมที่จะทำเซอร์ไพรส์ให้พี่รถเมย

ใช่ซึ่งก็เป็นกำลังใจที่ดีเลยนะ
ที่ทำให้พี่รถเมย์เนี่ยยิ่งต้องดูแลตัวเอง
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงคนสวยกันหน่อยค่ะ
หลายคนก็เลยมาขอเคล็ดลับว่าแบบ ทำยังไง

พี่บอลพี่บอลไม่ใช่สายแบบเธอสวยจังเลยไม่มีอะ
นอกจากแบบมาออกงานหรือวันนี้แบบ
แต่งตัวอะไรอย่างนี้เออวันนี้สวยอย่างนี้มี

ไม่หรอกตอนท้องหนูว่าหยุดรับงานไปเยอะ
รถเมย์หยุดรับงานไปแบบนานมาก

ตอนท้องจำได้ว่าพี่รถเมย์บอกว่า
มาจัดอยู่รายการเดียวมาจัดข่าวใส่ไข่แค่รายการเดียวเท่านั้น
อะวันเกิดของพี่รถเมย์ค่ะวันนี้

อายุสามสิบเจ็ดปีเธอแล้วของขวัญก็คือ
ลูกชายค่ะน้องคิดแต่งตัวเป็นกล่อง
เชื่อว่าน้องคิดนี่แหละเป็นของขวัญที่ดีที่สุด